จับตาเตือนภัยของเรายังคงเกาะติดเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
ระยะนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนในหลายพื้นที่
แล้วก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปวันถึงสองวัน
ก่อนที่สุดสัปดาห์จนถึงต้นสัปดาห์หน้า
โอกาสการเกิดฝนทั่วไทยจะลดลงแน่นอนครับ
การวางแผนการดำเนินชีวิตในระยะนี้
ต้องติดตามสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะ
การทำกิจกรรมกลางแจ้งการเดินทางท่องเที่ยว

เกิดอะไรขึ้นนั้นมาตรวจสอบพร้อมกันกับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
ภาพแรกที่เราจะมาชมกันเป็นภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆ
ปกคลุมอยู่เหนือท้องฟ้าในขณะนี้
จะพบว่ามีกลุ่มก้อนเมฆหนาตาละทีเดียว
สีขาวคือกลุ่มก้อนเมฆธรรมดานะครับ

ส่วนสีแดงคือกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองที่มีฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชคแรงเกิดขึ้น
มี๓กลุ่มฝนใหญ่ด้วยกันนะครับที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเรา
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ที่ก่อตัวในบริเวณอ่าวเบงกอ
ในขณะที่อีกหนึ่งกลุ่มอยู่เหนือเมืองไทยของเราไป
เป็นกลุ่มฝนที่เกาะตัวในบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนาม
แล้วก็ไล่ยาวนะครับตามแนวชายฝั่งทางที่ตะวันออกของประเทศจีน
จะหลดบริเวณทางตอนล่างของประเทศญี่ปุ่น
กลุ่มฝนกลุ่มนี้ส่งผลต่อสถานการณ์ฝน
บริเวณพื้นที่ตอนบนนะครับในภาคเหนือฝั่งตะวันออก

ส่วนอีกหนึ่งจุดต้องระวังละทีเดียว
เป็นกลุ่มฝนที่เกาะตัวบริเวณทางตอนล่างประเทศไทยครับ

บริเวณทางตอนบนของประเทศมาเลเซียนะครับ
กลุ่มฝนกลุ่มนี้ก็จะส่งผลต่อสถานการณ์ฝน
บริเวณพื้นที่สามจังหวัดภาคใต้
ต้องระวังกันหน่อยเพราะว่าถ้าหากตกหนักตกเยอะ
อาจจะทำให้เกิดภัยพิบัตรอื่นตามมาได้
และแน่นอนครับหนึ่งปัจจัยที่เหนียวนำให้กระแสลม
เหล่านี้มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นตอนนี้
ก็พบว่าเป็นกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
หรือว่ามรสุมฤดูฝนหอบเอากลุ่มก้อนเมฆ
เกาะตัวในบริเวณอ่าวเบงกอพัดเข้ามาปกคลุม
ในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทย

อาจจะได้รับอิทธิพลเยอะเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่ากระแสลมนั้นอยู่ในระดับปานกลาง
หลังจากวันที่สิบแปดเป็นต้นไปก็จะอ่อนกำลังลง
สถานการณ์ฝนก็จะเบาบางลงนะครับ
นอกจากจะทำให้เกิดฝนตกในบริเวณดังกล่าวแล้ว
ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดคลื่นสูงด้วยนะครับ

โดยเฉพาะบริเวณฝั่งอันดามันต้องระวังกันหน่อย
เพราะว่าคลื่นนั้นอาจจะสูงประมาณสองเมตรนะครับ

คลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตร

ยังพบว่าบริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศไทย

อบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้นะครับ
เข้ามาปกคลุมในพื้นที่ภาคอีสาน

กระแสลมนี้เองก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่เข้ามาเติมเต็มความชื้น
และจุดที่มีการปะทะกันของกระแสลมสองทิศทาง
ก็สามารถที่จะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
โอกาสการเกิดฝนอย่างที่บอกมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่องศุกร์เสาร์อาจจะเยอะหน่อยนะครับ
หลังจากนั้นก็จะค่อยลดตามลำดับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียตนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียต
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราในระยะนี้
ดังนั้นต้องดูแลรักษาสุขภาพรวมถึงระมัดระวังการใช้ชีวิตด้วยนะครับ
และนี่คือจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ